แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวอีกหนึ่งที่ที่จะพาไปจะพาไปเอาใจสายแบบว่าสายคาเฟ่
ใครที่ชอบไปจิบกาแฟไปต่างจังหวัดแล้วต้องแวะร้านกาแฟอย่างนี้
แนะนำเลยนะคะเป็นร้านกาแฟแนวใหม่เอาใจสายธรรมชาติที่จังหวัดสุราธานี
เก๋ไก่ถูกใจแน่นอน นี่ค่ะร้านนี้ดูดีๆนี่ร้านนะ นี่คือร้านนะฮะ
เป็นยังไงดีเขาเรียกสไตล์ตกแต่งยังไงดี
คือสบาย สไตล์ข้างทาง นิดนึงใช่ไหมคะ ถูกต้องก็จะมีเก้าอี้ผ้าใบอะให้นั่งดื่ม
เอาใจสายสายชิลสายแคมปิ้งอะไรประมาณนี้เนาะ
คือเหมือนเราได้สัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็อยู่ใต้ร่มเงาของต้นไสขนาดใหญ่
มีลมพัดเบาดื่มดำกับกาแฟอร่อยแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปลงโซเชียลด้วยนะ

แล้วทางร้านเขามีเมนูให้ลูกค้าเลือกซื้อเป็นสิบเมนูเลยนะคะ
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณจิรายุทธจ่าแก้วเนาะอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปิดร้านมาได้ประมาณแค่สองสัปดาห์เองนี่คุณพี่คนนี้
การตกแต่งร้านแบบนี้เขาเรียกว่าสโลบาร์ อะไรนะ
การตกแต่งร้านแนวนี้เรียกว่าสโลบาร์
ใช่ก็คือจะตกแต่งร้านใต้ต้นไม้แล้วก็ใช้วิธีการต้มกาแฟโดยใช้หม้อโมกะพอตนะคะ
แทนเครื่องอันนี้หม้อแรงดันแบบนี้นะคะ
แทนเครื่องในการชงกาแฟซึ่งมันก็จะมีเอกลักษณ์มีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะ
และเหตุผลที่เขาเลือกมาเปิดที่นี่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เขาขับรถผ่านแล้วก็มองเห็นต้นไสแล้วสะดุดตากับต้นไสตรงนี้
เพราะมันร่มรื่นนะคะก็เลยเหมาะว่าจะตั้งร้านตรงนี้แหละทำเลก็ดี
ตัดสินใจพูดคุยกับพี่เขยเลยว่าตรงนี้เลยเปิดเลย
หลังจากเปิดร้านมาต้องบอกว่าได้รับผลตอบรับดีพอสมควรนะคะ
วันหนึ่งก็ขายได้ ห้าสิบถึงหกสิบ แก้วอยู่นะ
ซึ่งที่ร้านราคาเขาไม่แพงด้วยแก้วละสี่สิบบาทเอง
ใครที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวนั้นหรือมีโอกาสไปจังหวัดสุราธานีอยากให้ไปลองเนาะ
สโลบาร์แบบนี้เก๋แบบนี้นะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนพักดีอนุสรตรงข้ามกับสำนักงานเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
เปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงสี่โมงเย็น
บอกเลยว่าใครที่เป็นคอกาแฟต้องชอบมันต้องถูกใจ
ดูร้านเขาเนี่ยเหมือนง่ายแต่มีสไตล์นะ

เพราะดูจากกาแฟขนมเค้กของเขาเนี่ยทำมาแล้วดูดีเลยแล้วดูร้านเขาดิ
ก็เป็นแบบแนวแบบศิลปินศิลปะธรรมชาติ
แบบง่ายอาจจะไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะแยะแต่ว่ามันมีจุดเด่นและจุดขาย